มาดูเรื่องนี้หน่อยนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องแปลกอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกัน
มีน้องคนหนึ่งเขาลืมโทรศัพท์มือถือเอาไว้ที่หน้าร้านสะดวกซื้อ
แล้วปรากฏว่าผู้หญิงคนนึงเก็บได้ตอนที่เขาเก็บได้เนี่ยเขาดีใจ
เขาทำท่าดีอกดีใจปรบมือซึ่งมันเป็นอาการที่แปลกมาก
สำหรับคนที่เก็บของของคนอื่นได้โทรไปเอาคืนก็ไม่ยอมให้ด้วยค่ะ
ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ เนี่ยค่ะคือน้องเนี่ยลืมมือถือ เอาไว้ที่ ม้านั่ง เห็นแล้ว หยิบปุ๊บ
แล้วผู้หญิงคนนี้มาเก็บได้นะคะคุณแม่เนี่ยเอาคลิปนี้มาโพสต์นะคะ
ตามหามือถือของลูกสาวซึ่งมีมูลค่านี่เห็นไหมปรบมือดีใจนะคะ
เจอของนี่ค่ะเป็นโทรศัพท์มือถือมูลค่ากว่า เจ็ดพัน บาท
คือเรื่องนี้เนี่ยลูกสาวเขาไปซื้อของที่ร้านนี้ตอนประมาณสองทุ่มแล้วก็มานั่งตรงมานั่ง
เสร็จแล้วก็กลับบ้านโดยที่ลืมมือถือวางเอาไว้กลับไปถือหอพักถึงได้รู้
กลับมาดูก็ไม่เจอแล้วพอโทรเข้าไปปลายสายรับนะคะ
บอกว่าเขาเอาไปเองแหละแต่ตอนนี้ไม่สะดวกแล้วตัดสายทิ้งไปเลย
โทรไปอีกทีนึงก็ไม่รับสายแล้วค่ะแล้ววันนี้โทรทั้งวันก็ไม่รับนะคะ
ถึงสุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะก็ต้องไปแจ้งความกับตำรวจสภเมืองมุกดาหาร
แล้วก็ฝากบอกนะคะคนในคลิปที่เก็บมือถือไปว่าจะไม่เอาเรื่อง
ขอให้เอาไปคืนที่แผนกแพทย์แผนไทยโรงพยาบาลมุกดาหารด้วยค่ะ